สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ นะ สด ให้เยอะ โอ้โหแน่นมาก
ติดตั้งแต่บ่ายสามนี่งงมากนี่ออกบ้านตั้งแต่บ่ายสามกว่า
ถึงนี่สี่โมงครึ่ง ซึ่งผิดปกติมาก ก็ชั่วโมงกว่า
ไม่ไม่ผิดปกติหรอกค่ะวันนี้วันศุกร์แล้วก็วันจันทร์เป็นวันหยุดด้วย
ดังนั้นเนี่ยก็คือคนออกเดินทาง ทุกทีรถติดเนี่ย
ต้นเดือนไง ต้นเดือน ทุกทีรถติดอะแม่มดบ้านเขาอยู่ตรงลาดพร้าวเนี่ย
มาไม่ค่อยทัน แต่วันนี้อยู่ใกล้ๆอยู่แถวนู่นเพชรบุรีแต่วันนี้มาทันนะ ทำไม

เราก็แซวเราก็แซวดูสิ

ก็รีบออกมาไงเปลี่ยนชุดบนรถนั่นแหละ

งจี้เขาเป็นแฟนคลับพี่มากนะ จริง
เขาติดตามแล้วส่งข่าวเร็วมาก
ข่าวแบบว่าเพิ่งเขียนปุ๊บไม่ถึงห้านาที

เดี๋ยวไปส่งพ่อด้วยตัวเองจบ อืม
ก็ไปส่งน้องแล้วล่ะ เจน อันนี้ชัดเจน อืมเอ้า ไปดูเรื่องของสถานการณ์โควิดสักนิดนึงนะคะต้องบอกว่า แต่พี่ขอพูด แต่พี่ไม่ไปไหนนะลูก
อุ้ยแต่ว่านักการเมืองกล้องก็เยอะนะพี่ อ๋อไม่เป็นไรลูกพี่อยู่ของพี่
แต่คือน้องมีน้องชายอยู่คนเดียวไง
แต่จริงน้องชายพี่มดก็อยู่ในสายการเมืองมาสักพักแล้วไหม

เจอเพื่อนเจอพี่น้องในวงการ
เจอน้องอีกคนนึงน้องก๊อฟอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่า

ไปดูเรื่องของโควิดสิบเก้า

กรมสอบส่วนโรคก็มีการไปดูเรื่องของผู้หญิงที่ติดเชื้อตัวนี้ที่เป็นรายแรกในเมืองไทยค่ะ
อย่างที่เราไล่เลี่ยงกันไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว

แล้วก็ไปเช็คมาคือฉีดวัคซีนไป๓เข็ม

ซึ่งอธิบดีกรมควบคุมโรคก็เปิดเผยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
บอกว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามคาดการณ์
อันนี้คือพูดกันมาแบบว่าสองสามเดือนแล้วเป็นแบบนี้จริง
หลังจากที่มีการปรับโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ

อันนั้นต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดใช่ไหมคะ
พอมีการผ่อนคลายมาตรการต่างมากขึ้นไป
สถานการณ์ตัวเลขก็ดูจะเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็ประชาชนเนี่ยเรียกว่ากลับมาใช้ชีวิตกันได้ตามปกติอะค่ะ
กรมควบคุมโรคเฝ้าระวังเชิงรุกในชุมชน

แล้วก็ผู้ป่วยที่มารับการรักษาในโรงพยาบาล
รวมทั้งติดตามการเปลี่ยนแปลงของสายพันธุ์

ก็ทำให้พบว่าผู้ป่วยที่จะมารับการรักษาที่โรงพยาบาล

ก็คือเป็นหญิงไทยอายุสี่สิบเจ็ดปี

ซึ่งผู้ป่วยรายนี้ได้รับวัคซีนแล้วรวมสามเข็ม
อาการเขาก็คือไม่มีอาการป่วยรุนแรงเลยค่ะ
ตอนนี้ก็รักษาหายดีแล้ว
สำหรับมาตรการที่สำคัญโดยเฉพาะกลุ่ม หก
คือไปรับวัคซีนให้ได้อย่างน้อยสี่เข็มนะคะ
หากรับเข็มสุดท้ายมานานเกินสี่ถึงหกเดือนอันนี้

แล้วก็ลดโอกาสในการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ทุกสายพันธุ์นะคะ
ส่วนผู้ที่จะไปทำกิจกรรมในพื้นที่แออัด
จริงเขาก็มีการร้องขอ

แล้วก็ล้างมือกันบ่อยด้วยนะคะ
คือคาดการณ์เอาไว้เลยบอกว่าปีหน้าเนี่ยค่ะ

ซึ่งอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะคะ
ท่านก็มีการออกมาแถลง

จากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาระบุบอกว่า

ก็คือจะมีความกดอากาศสูงจากประเทศจีน

ซึ่งก็ถือว่าถ้าสภาพอากาศเป็นปัจจัยสำคัญเนี่ย
จะมีค่าเกินมาตรฐานมากกว่าในปีก่อนนะคะ

เขาเรียกว่าแก้ไขปัญหามลพิษฝุ่นละอองปี หกหก

แก่พื้นที่เมืองพื้นที่ป่า
แล้วก็พื้นที่เกษตรกรรม เจ็ด มาตรการ
กรอบบอกว่าสื่อสารเชิงรุก
ยกระดับปฏิบัติการสร้างการมีส่วนร่วม
สำหรับในพื้นที่เมืองกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล

แล้วก็มีโรงงานอุตสาหกรรม
การจราจรเนี่ยก็เลยมีการขอความร่วมมือ

ทั้งในส่วนของภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะ
แล้วก็ขยายพื้นที่ตรวจวัดควันดำ ยี่สิบ จุด
โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะก็จะมีกรมโรงงานอุตสาหกรรมในการตรวจกำกับ
โรงงานอุตสาหกรรมที่เรียกว่ามีแนวโน้ม

ก็คือจะมีการตรวจกำกับโรงงานอุตสาหกรรม
อันไหนที่ดูแล้วแบบมีแนวโน้มความเสี่ยงว่าจะปล่อย
มลพิษทางอากาศร้อยละร้อยตลอดทั้งปี
ร้อยละร้อยอะ อืมหนาแน่นมาก อย่าอย่าให้เปิดเผยชื่อเลยที่ไหนเนี่ย

คือช่วงวิกฤตส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ประมาณตุลาคมไปจนถึงธันวาคม
หกห้าเนี่ย เขาก็จะ ไม่ค่อยมีลม

หนาวคือมันแค่กดลงมาถูกต้องไหมความกดอากาศต่ำ
แต่ถ้ามุติความกดอากาศสูงมันจะมีลมผ่านไปถูกต้องไหม
เนี่ยก็จะเลยต้องมีการเร่งตรวจแล้วก็กำกับดูแล

อะไรที่เป็นโรงงานที่มีความเสี่ยงในการปล่อยมลพิษทางอากาศต้องจัดการนะคะ
รวมทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าแปดร้อยเก้าสิบหกโรงงาน
นะเดี๋ยวต้องไปเช็คกันว่าเป็นยังไง
สำหรับในพื้นที่เมืองค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนวันที่มีค่าฝุ่นเกินมาตรฐาน หนึ่งร้อยแปดสิบหก วันนะคะ
โดยในปีหกหกเขาก็ตั้งเป้าหมายว่าจะลดจำนวนวัน
ที่มีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานให้ได้ร้อยละสิบ

ลดลงไปจากตรงนี้นิดหนึ่งนี่คือปีปีนี้นะคะปีหกห้า
ปีหน้าคาดการณ์ว่าจริงฝุ่นจะหนักกว่านี้
แต่ว่าเขาก็พยายามที่จะรณรงค์แล้วก็ไปแก้ปัญหาอย่างนี้
อย่างที่บอกกรุงเทพเจอเรื่องการจราจรก่อนเลย
ค่ะแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมสองอย่างนี้คือหลักๆก็ดังนั้นก็ต้องไปตรวจ เช็คเรื่อง
นี้ไม่ให้ปีหน้า มัน เกิน แต่เขาบอกว่า ตอนนี้สักแป๊บนึงอะใจเย็นๆคนที่จะต้องซื้อรถใหม่อย่างเงี้ย
ใจเย็นๆ รถไฟฟ้าแล้วก็ภาษีเนี่ยจะถูกลงเยอะ เผื่อรอรถไฟฟ้าเหรอคะ

เขาบอกว่าไอ้ตรงแก๊ปของรถยนต์นะคะ
ตอนนี้เขาต้องการให้เปลี่ยนจากรถยนต์เนี่ย

ใช่ใช่ คือมันก็จะมีโปรโมชั่นจูงใจแหละเนาะ อืม มาผลิตไอ้รถไฟฟ้าใน ประเทศไทยมากขึ้น อืม
แต่ว่าแต่ปีหน้าขึ้นเกือบทุกอย่างเลยค่ะ

ต่อไปเนี้ยคนที่เขาซื้อขายหุ้นกันที่เรารู้สึกว่าการซื้อขายหุ้นเป็นการไม่เสียภาษีอะ เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่ศูนย์จุด
เท่าไหร่ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ซัมติ๊งอะไรอย่างเงี้ย
แต่เก็บตั้งแต่นี้เลยนะเก็บจากโบเกอร์เลยใช่
ที่จริงแล้วไม่ถึงไม่ถึงเดือนนะฮะอีกสาม
วันปีหน้าแล้วนะ ค่าเงินบาทเหลือลงมาสามสิบห้านะแม่ ไม่หมายว่าลงมาเท่ากับสามสิบห้าแล้ว เหรอขึ้นอีกแล้วนะ แต่เห็นบอกเห็น
บอกว่าพาณิชย์บอกว่ากำลังดูอยู่จะอาจจะให้ของขวัญปีใหม่คนไทยเรื่องลดค่าไฟ

อาจจะเป็นรถวันหยุดยาวป่ะแม่คนใช้รถเยอะมั้ง

นี่เติมไปแล้วเมื่อวานจ้ะ
เหมือนมีชัยชนะนะรู้สึกชนะเบาๆวันเติมแล้ว เมื่อวานเติมแล้ว

วันนี้เราติดตามไทยรัฐเรามีการนำเสนอข่าวหนึ่งฮะ
ไซส์ก่อสร้างคนงานดับเลยนะฮะ
ชายช่างอบตเนี่ยเผยว่า

คือเรื่องนี้เกิดขึ้นที่รู้สึกจะเป็นที่จังหวัดพิศนุโลก
จังหวัดพิศนุโลกนี้อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกเนี่ย

ว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยได้เข้ามาตรวจสอบ
พบว่าอาคารที่อยู่ในระหว่างการดำเนินงานก่อสร้างเนี่ย

นะซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิเนี่ย

เขาก็ไปตรวจนะฮะพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็แพทย์เวรโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ย
เข้าไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุเนี่ย
พบว่าเป็นโครงการงานก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์

เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ยี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
จะไปสิ้นสุดเนี่ย ยี่สิบ พฤศจิกายนปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
งบประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านบาท
ซึ่งอยู่ในระหว่างการดำเนินงานก่อสร้าง
เป็นอาคารก่อสร้างเนี่ยอาคารสองชั้นฮะ
เดี๋ยวนี้ตึกมันสร้างกันเร็วอะเนาะ
แต่จริงก็ต้องมาตรฐานก็ต้องมีการทำเรื่องขอก่อสร้างเป็นทางการ

คอนโดเดี๋ยวนี้แบบสองเดือนที่เสร็จแล้วนะอืมสอง

ก็สอบถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
แล้วก็หลังจากที่เดินทางมาถึงแคมป์งานก่อสร้างเนี่ย
ก็ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ลำเลียงผู้บาดเจ็บหนึ่งคน
นำส่งโรงพยาบาลพุทธชินราชไปก่อนหน้านี้แล้ว
ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยหนึ่งคนหนึ่งรายนะฮะ

สภาพเนี่ยถูกคานเหล็กแล้วก็ปูนหล่นทับ
ตอนนี้ห้ามบุคคลภายนอกเนี่ย
เข้าออกเพื่อความปลอดภัยก่อน

แล้วก็คนงานก่อสร้างที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย
ก่อนดำเนินงานตามดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามกันพอสมควรว่า
คือที่มันที่มันน่าติดตามอยู่ตรงที่ว่าแล้วมีอาคารแบบนี้
อีกกี่ที่ในบ้านเราที่
บางทีตอนแรกขอมามันก็ถูกต้องตรงตาม

พอได้แบบเรียบร้อยโอเคผ่านแล้วมาตรวจปุ๊บ

เติมตรงนั้นเติมตรงนี้ให้มันเพิ่มขึ้นมา
แล้วมันมีหลายที่มากที่แบบว่าไม่รู้
แล้วพอจะรู้ทีก็คือเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อาจจะต้องมีการคือมิ้นเคยได้ยินหลายคนบอกว่า

หมายถึงว่าภาครัฐหรือว่าหน่วยงานต่าง
ทำงานเชิงรับก็คือเอามีเรื่องอะไรมา เกิดวัวหายล้อมคอก

เขาก็ทำงานเต็มที่แหละแต่มันเป็นเชิงรับ
เขาบอกว่าบางทีบางเรื่องมันต้องเป็นเชิงลุกบ้าง

เพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างนี้

เหตุการณ์อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพเอง

หล่นทับอะไรอย่างเงี้เราเราติดตามกันมาตลอดเลย

เซ็นออกเสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่ได้ออกไปตรวจอีกทีนึง

สมมุติครบสองปีแล้วก็ตรวจสอบโครงสร้างโครงเหล็กอะไรอย่างนี้

ยังต้องตรวจแบบอาคารก่อนเนี่ยว่ามันคืออะไร

อย่างที่บอกทุกวันนี้ทุกอย่างต้องเร็ว
คือทุกวันนี้มันมีระบบการก่อสร้างอะไรที่มันสมัยใหม่มากขึ้นเนอะ

เมื่อก่อนบ้านเราสร้างโดยอิดใช่ไหม

ถ้าสมมุติแบบสร้างมาแล้วสี่สิบแข็งแรงกว่าทุกวันนี้
มันมีข้อดีข้อเสียต่างกัน

แต่มันก็จะมีข้อดีคือโอเคบางคนกันผนังรั่วกันอะไรอย่างนี้

มันก็จะได้ข้อดีข้อเสียที่ต่างกัน
อยู่ที่ว่าเราเราเราโอเคกับ
โอเคกับอะไรกับความสุขของเราอยู่ตรงไหน
เอาละฮะเดี๋ยวเราไปครบทรงชาติกันสักครู่
เดี๋ยวกลับมากันเนี่ยมีนักวิจัย กัญชาเนี่ยเตือนเกษตรกรนะฮะ
วันนี้มีคนไปบอกว่ากัญชาโลละเจ็ดหมื่น

มันมีโลละเจ็ดหมื่นแต่ไม่ใช่อยู่ในเมืองไทย

ก่อนดูกัญชาเจ็ดหมื่นดูกัญชาสิบขวบก่อนดีไหมคะ
นี่ไงเขาบอกว่าตอนนี้แบบพี่งงหลายอย่างนะ
อย่างเช่นเด็กอะที่แบบว่าจะเอาเงินแม่ไปจ่ายค่ากัญชาตอนนั้นเป็นข่าวตัวเองได้ติดตาม

ไม่รู้หรอกว่ากัญชาเสรีแล้ว

พูดว่าเขาสูบเขาก็ไม่ได้ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนพูดคำนี้เลยค่ะ

ขอทำความเข้าใจสักนิดว่าตอนนี้ถ้าเราจะเอากัญชาทางการแพทย์อะ
รัฐบาลจะต้องรีบให้ความรู้เกี่ยวกับว่ากัญชามันจะเป็นยังไง
คือสกัดยังไงเดี๋ยวมันจะมีผลมันจะมีอีกหลายอย่างที่มีเกี่ยวเอฟเฟคเกี่ยวกับกัญชา

ใช่ค่ะคืออันนี้คุณหมอพูดเลยนะคะว่ามันมีผลต่อพัฒนาการทางสมองใช่
คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากเพจพัทยาเขาลงภาพลงคลิปนะคะมีพลเมืองดีคนหนึ่งอะ
เขาบอกเขาไปงานพัทยาเพิ่งมีงานแสดงพลุนานาชาติไปใช่ป่ะคะเขาไปงานและนี่คือภาพที่เขาเจอ
ตอนแรกเห็นเด็กจับกลุ่มกันประมาณสามสี่คนถือบ้องไม้ไผ่อันนึงแล้วก็ทำท่าเหมือนดูดอะไรสักอย่าง
เขาก็ยืนสังเกตการณ์พักหนึ่งนะว่าเอ๊ะเขาทำเล่นเล่นเป็นคอนเทนต์สนุกหรือเปล่า
แต่ดูไปสักพักเฮ้ยควันขึ้นอะ

กลิ่นเกินอะไรคือมาครบเลยเขาบอกเฮ้ยนี่มันไม่เล่นแล้วแหละ
นี่คือดูดกัญชาคาบ้องไม้ไผ่แบบจริงจังเลย
กี่ขวบนะลูก เก้าขวบ เก้าขวบ
คือพลเมืองดีเห็นปุ๊บเขาก็เลยเดินไปตักเตือนบอกเฮ้ยหนู
หนูรู้ป่ะเนี่ยว่ากัญชามันไม่ดีอย่าไปอย่าไปใช้

เขาก็ถามว่านี่ดูดกัญชาแบบนี้พ่อแม่ไม่ว่าเหรอ
น้องสวนกลับมาดอกแรกบอกไม่มีพ่อแม่
เขาก็บอกอีกว่านี่มันเพิ่งเก้าขวบสิบขวบเองนะ

น้องสวนกลับมาอีกดอกนึงว่าผมไม่กลัวหรอก
พ่อผมเป็นทหารอุ้ยสะดุ้งกันทั้งกองแล้วมั้งเนี่ย

เขาสวนกลับมาแบบนี้เด็กเก้าขวบกับสิบขวบนะคะ
พลเมืองดีคนนี้ชื่อคุณกริติวัฒน์เขาอายุสามสิบห้าปีแล้ว
เขาบอกเขาช็อกเลยอะแต่ก็เข้าใจเนอะเด็ก
กำลังแบบแก่นเซียวอะเก้าขวบสิบขวบอะเนาะ
และทีนี้ปรากฏว่าคนข้างเป็นผู้ชายวัยแบบโตแล้วอะ
น่าจะพอมีสติสัมปัญญะและวุฒิภาวะแล้วค่ะ
เขาก็หันไปบอกว่าคุณโตกว่าทำไมไม่เตือนเด็กอะ
ว่าอันไหนผิดอันไหนถูกอันไหนควรไม่ควร
เขาพูดเลยว่าเด็กมันยังอนาคตอีกยาวไกล

ผู้ชายคนนั้นนิ่งเฉยแล้วก็ไม่พูดอะไร

ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้แน่นอนหลายคนก็ตีโครม

เป็นยังไงล่ะกัญชาเสรีสุดท้ายออกมา

ทีนี้ทางคุณสุภาชัยใจสมุทรสอสอบัญชีรายชื่อ

ในฐานะประธานคณะกรรมธิการวิสามัน
พิจารณาร่างพรบกัญชากัญชง
อธิบายเป็นข้อเลยนะคะเขาบอกว่า

เป็นภาพป้ายหาเสียงของพักภูมิใจไทยปีหกสอง
ข้างในเนี่ยมีข้อความเขียนไว้บอกว่า
กัญชาไทยปลูกได้เสรี

นี่คือป้ายหาเสียงพักภูมิใจไทยปี สองพันห้าร้อย

เขาบอกว่าทุกคนต้องอ่านข้อความนี้ให้ดี

ที่ภูมิใจไทยสนับสนุนให้ใช้กัญชา
เพื่อนันทนาการหรือสันทนาการ

ไม่ว่าเมื่อไหร่ว่าเขาไม่เคยสนับสนุนให้คุณ
กัญชาเพื่อนันทนาการหรือสันทนาการเลย

เขาอะ ยังเสนอพรบกำกับดูแล

ภูมิใจไทยเองก็เสนอพรบควบคุมกำกับดูแลกัญชากัญชงแล้ว

ทำแล้วแต่ตอนนี้ก็ทำได้แค่รอสภาพิจารณา
ก็หมายถึงว่าคนเขาก็ถามกันว่าวันนี้เหมือนกันว่า

ไอ้กัญชาทางการแพทย์อยู่ไหนอะ
เพราะเขาบอกว่าเนี่ยเราเอากัญชามาเพื่อการแพทย์

แล้วก็สร้างความร่ำรวยให้คนไทย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคุณสุประชัยยังบอกด้วยนะว่า
จุดยืนภูมิใจไทยชัดเจนมาตลอดว่า

และเหตุการณ์ที่เป็นข่าวเรื่องเยาวชน
มีการแอบสูบกัญชาหรือมีการจำหน่ายกันเองอย่างแพร่หลายนั้น
จะสามารถบริหารจัดการได้โดยร่างพรบกัญชา
ที่กำลังรอการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในเวลานี้
เพราะฉะนั้นอยู่ที่สมาชิกทุกท่าน
ว่าคุณจะปล่อยให้ปัญหานี้เกิดขึ้น

วันนี้แม้กระทั่งพักร่วมฝ่ายรัฐบาลเอง

แต่วันนี้ประเด็นอยู่ที่ว่า
เขาปลดกัญชาออกจากยาเสพติดแล้ว
การที่จะเอากลับมาเป็นยาเสพติดอีก

ดังนั้นกฎหมายลูกต้องรีบออกไง
จริงมันควรจะออกมาพร้อมกันด้วยซ้ำ

คือหลายคนที่หลายคนพูดกันก็คือว่า

พร้อมกันเลยไม่ใช่รีบแบบนี้
แต่ก็อันนี้ก็คือเป็นสารจากทาง

ส่งต่อไปถึงสมาชิกสภาว่า

หรือจะรอให้สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นต่อไป

เราดูผลจากวิจัยจากเมืองนอกเมืองนา

กัญชาอย่างเมื่อกี้ที่เขาลงว่า

เป็นพืชเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย

เขาบอกปลูกยากจะตายไหนจะพื้นที่
การดูแลไฟเฟย์อุณหภูมิอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะคะ

เอา ต้นอะ เอาต้นเอาต้นที่แบบ ว่าที่เอา ไปสกัดแล้วเอาคำถามคือถ้าวันนี้ตอบแค่คำถามเดียวก่อน จริงๆมี ภาพนะคะอืม ภาพโรงเรือน
ปลูกกันหมดเราตัดยางพาราเราตัดต้นปาม แล้วปลูกกัญชากันเนี่ย
จะไปขายที่ไหนอะ จริงมันต้องมีการลงทะเบียนด้วยนะตามระบบเขาอะ ลงทะเบียนเลย ใช่ไหม
วันนี้ถ้าสมมุติหล่อนปลูกกัญชากันเราปลูกยางพาราเรารู้ว่ามีที่รับซื้อยางพารา
มันจะราคาตกบ้างขึ้นบ้างปาล์มมีที่รับซื้อแน่นอนปลูกกัญชาคุณไปขายใครอะ
ผงชูรสเหรอ ไม่ใช่อยู่ดีชาวบ้านปลูกกันเองขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้แหล่งที่จะไปขายไง
คือแบบครบวงจรอะเนาะเขารู้ไหมด้วยว่าแล้วต้องใช้การแพทย์ต้องใช้ยังไง
บางคนเด็ดใบมาต้มกินก็ไม่ได้นะ ไม่ได้
คือพยายามอธิบายให้คุณฟังในฐานะตัวเองเป็นคนใช้กัญชา
เพื่อการนอนหลับบอกจริงแต่ก็โอเคล่ะในระยะยาว
ขนาดตัวเองใช้ตลอดนะระยะยาวยังดื้อเลย คือใช้จะต้องหยุดใช้จะต้องหยุด ไม่ใช่จะใช้ได้ต่อเนื่องนะน้อง คือจะต้องให้มี คุณหมอแนะ
หมอเป็นคนดูนะว่าวันนี้คุณใช้เท่าไหร่คุณใช้กี่หยดบางทีสามสี่เดือนต้องเปลี่ยนยานะ แต่ปรากฏว่ากัญชาทุกวันนี้ที่เราเอามาใช้กันนอกจากที่เราเห็นกันเนี่ย ค่ะ
ใช้ในการแพทย์ แอนเดนเนี่ย เวลาตามโรงพยาบาลเขาบอกอย่าพึ่งนะ เขาขอใช้ทางการแพทย์เพราะว่ามันยังไม่มีผลวิจัยที่จะเอามาใช้ในการแพทย์ในประเทศไทยได้ คือที่มินเคยได้ยินอะเหมือนคือใช้เพื่อแบบเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะคลายกังวลให้กับผู้ป่วยเรื่องแบบบางทีแบบปวดเจ็บปวดหรืออะไรเงี้ยอันนี้ที่เคยได้ยินมีแค่อันนี้อันเดียวเองอันอื่นยังไม่ค่อยได้แบบยังไม่ได้ศึกษาเหมือนกัน
ยังปลดแค่บางรัฐเลย บางรัฐที่จะต้องใช้เพราะฉะนั้นไอ้การสูบอะตัดทิ้งไปเลย แต่ปรากฏว่าโอเคแหละไม่ต้องใครที่ไหนหรอก ใช่ ไอ้พวกสันทนา
ตัวฉันเองคิดว่าอุ้ยอีกหน่อยแก่ฉันไปปลูกกัญชาโลหนึ่งก็คงได้ห้าหมื่นเจ็ดหมื่น
ตอนนี้คุณคิดว่ากัญชาในประเทศไทยอะห้าร้อยให้มันถึงก่อน ถูกป่ะ
เมื่อก่อนน้ำมันกัญชาพี่เคยซื้อขวดหนึ่งสามพันบาท ทุกวันนี้เหรอ สามขวด

เมืองนอกที่เขาให้เสรีได้เขากำหนดปริมาณนะคะไม่มีใครเสรีเป็นบ้องเหมือนบ้านเรานะ

ซึ่งวันนี้ขออนุญาตอธิบายว่าเนื่องจากมันมีข่าวออกมา
ถามว่าตามมหาวิทยาลัยต่างเนี่ยเขามีอยู่แล้วแม่ฟ้าหลวงเนี่ยเขาปลูกไว้อยู่แล้ว
หรือมรังสิตเนี่ยเขาวิจัยมานานแล้วเขาทำเขาใช้คำว่าวิจัยนะน้องมันก็ยังไม่มีออกมา
ปรากฏว่าวันนี้นักวิจัยกัญชาขอเตือนเกษตรกรอย่างเป็นทางการเลยนะฮะ
ว่ามันไม่จริงกัญชาโลละเจ็ดหมื่นบาทไม่มีจริงในประเทศไทย
แต่มีในระดับโลกมีไหมมีแต่ไม่มีจริงในประเทศไทย
เพราะว่าเอาตรงแล้วเนี่ยผู้สื่อข่าวเขารายงานเลยครับว่า
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเร่งเก็บเกี่ยวช่อดอกกัญชาเพื่อนำไปอบแห้ง
นะฮะแล้วก็เตรียมส่งไปจำหน่ายตามออเดอร์
เขาก็จะส่งให้กับโรงพยาบาลอภัยภูเบศ
ซึ่งอภัยภูเบศเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับสมุนไพรมาตั้งแต่เรายังไม่เกิดกันแล้ว

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
โดยฟาร์มปลูกกัญชาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเนี่ย
อยากให้ไปดูครับถือเป็นต้นแบบฟาร์มปลูกกัญชาเชิงคุณภาพ
เพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และเชิงพาณิชย์
คือเอาง่ายดรนันทกรบุญเกิดเนี่ย
นักวิจัยผู้เชี่ยวชาญโครงการผลิตกัญชาเชิงคุณภาพ
เพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์เนี่ยนะฮะเขาเปิดเผยเลยว่า
ประกาศของกระทรวงนี่ดูสิเขาต้องทำโรงเรือนอย่างนี้นะน้อง

แล้วก็ต้องมีระบบไฟอะไรที่เขาฉายแสงอะไรของเขาลงไปด้วย
ระบบไฟแม้กระทั่งระบบน้องระบบน้ำรอบต้องห้ามมีการใช้แบบว่า
สารเคมีเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ย ซึ่งจริงจริงแล้วเนี่ย
เขาบอกเลยควบคุมการใช้ช่อดอกกัญชาทางการแพทย์เนี่ยนะ

ซึ่งต้องมีการปลูกโดยไม่ใช้หนึ่งสารพิษ

ราบใดดินของคุณยังใช้ปุ๋ยเม็ดอยู่

มันโตเร็วแต่มันเอาแต่สารพิษมาให้คุณ

เพราะว่าถ้าสมมุติคุณใช้ยาขามาแรง
คุณใช้ปุ๋ยเม็ดเนี่ย มันจะ เรียกว่ามันจะเอายาเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกาย
คือพี่เคยอ่านวิจัยมาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยกัญชามันมีประโยชน์เยอะมากนะน้อง
ใต้ดินมันอุดมไปด้วยสารอาหารที่สมบูรณ์
แต่ถ้าขนาดเดียวกันในดินของเราเนี่ยเราใส่ปุ๋ยเคมีเราใส่ยาฆ่าแมลงไป

ก็เท่ากับแทนที่ไปหยอดกัญชาคนนี้หยอดหยอดยาฆ่าแมลงใส่ใส่ปากอะ

หากตรวจพบสารพิษแม้แต่นิดเดียวเนี่ยในกัญชาเนี่ยในกัญชาเนี่ย
แม้กระทั่งตรวจเจอสารพิษเนี่ยเขาบอกเลยว่ามันมีเอฟเฟค
และเป็นอันตรายมากต่อสุขภาพนะฮะ
เพราะฉะนั้นการปลูกกัญชาเนี่ยอย่างแรกเราต้องได้คุณภาพ
จะต้องรู้ว่าวิธีปลูกโอเคละเราเหมือนกับเรียนหนังสือปฐมอีก

อะไรคือเกษตรอินทรีย์เราไปทำความรู้จักกับเกษตรอินทรีย์ก่อน
เพราะฉะนั้นยิ่งกัญชาเนี่ยเป็นพืชใหม่
ที่ไม่มีการปลูกอย่างแพร่หลายเนี่ยนะฮะยิ่งต้องหาแหล่งขายใหม่

ก็พี่ก็ถึงบอกว่าปลูกกันสู้ตายนี่แองจี้เธอจะกลับไปปลูกที่บ้านเธอใช่ไหม

คือเนี่ย เขาไม่มีแบบทางการเปิดรับซื้อเหมือนลำไยเหรอแม่

ใครเคย เนี่ยคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก
บอกว่าเนี่ยกัญชาออร์แกนิคพันธุ์ไทยหางกระลอกกรีนแคคเคดีเกาะเต่าในซอย
ขายอยู่ขีดละแปดร้อยโลเจ็ดพันเจ็ดพันแปดพันบาทได้อยู่
บางคนก็บอกว่ากัญชามีเกรดนะบางทีมันไม่ต้อง
ทีนี้ต้องถามก่อนว่าไอ้ที่ว่าขายแบบโลละเจ็ดแปดร้อยเนี่ย
อันนี้ขายเพื่อการแพทย์หรือขายในฐานะสันทนาการ
อันนี้หนึ่งก่อนนะขายให้ใครเนาะแบบการแพทย์หรือสันทนาการ

ว่าที่ว่ามันไม่มีจริงตรงที่ว่ามันยังไม่มีตลาดรับซื้อมากกว่า
ก่อนหน้านี้เขาให้รัฐวิสาหกิจเป็นคนทำ
ในชุมชนแล้วก็มีการไปลงทะเบียนตั้งแต่แบบว่า
กัญชาออกมาใหม่เลยที่บอกว่าใครจะปลูก
คุณจะต้องไปลงทะเบียนนะไปลงทะเบียนนะ
บางคนปลูกแบบต้นเดียวสองต้นก็คือต้องลงทะเบียนนะ
แต่โดยส่วนใหญ่ที่เขาปลูกกันแบบจริงจังเป็นโรงเรือนเนี่ย
คือรัฐวิสาหกิจปลูกดังนั้นเนี่ยถ้ารัฐวิสาหกิจปลูก
แล้วมีการลงทะเบียนเขาก็จะมีแหล่งของเขา
แต่ในคนทั่วไปที่เป็นประชาชน

ถามเขาบอกพวกนั้นปลูกมายังไม่รู้จะไปขายใครเลย
จริงพวกรัฐเมื่อก่อนที่เราเคยประกาศจำได้ไหมว่ารัฐจะปลูกกัญชา
ต้องไปจัดกลุ่มเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนชุมชนบ้านแม่เธอชุมชนบ้านฉันหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไปแจ้งจดแต่ปรากฏว่าถ้าสมมุติรัฐวิสาหกิจชุมชนทุกชุมชนปลูกหมด

เดี๋ยวหนูขอไปถามก่อนเพราะว่าหนูมีพี่บางคนที่เคยรู้จัก

เขาไม่เขาไม่ได้รับซื้อเขาทำโรงเรือนปลูกแล้วแต่เขามีการลงทะเบียนแบบนี้
เดี๋ยวไปเช็คมาก่อนว่าเขาขายกับใคร

เขามีแบบจริงจังมันทำแบบเป็นระบบ
แต่ถ้าบ้านหนูไปขายใครไม่นึกออกเลย

ยางพาราแม้มันจะราคาไม่ได้สูงมากแต่ก็ยังมีที่ขาย

เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนทุกท่าน
อย่าเพิ่งคิดว่ากัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจ
เขาบอกเลยฮะวันนี้ทางอาจารย์ดรนันทกรเนี่ยเขาบอกเลยว่า
ยิ่งกัญชาเป็นพืชใหม่เนี่ยที่ไม่มีการปลูกอย่างแพร่หลายเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนทุกท่านว่าต้องหาแหล่งขายให้ได้ก่อน
แหล่งขายใหม่ซึ่งวันนี้เกษตรกรคาดหวังว่า
จะสามารถขายช่อดอกไม้ได้กิโลละเจ็ดหมื่นอะอืม

ทำให้เกิดปัญหาว่าเอ้าขายใครซื้อ
เพราะรัฐบาลเนี่ยยังไม่ได้เปิดเสรีให้ปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจส่งออกนะ
ช่อดอกมีจำนวนมากกว่าความต้องการ
ครั้งหนึ่งที่พี่เคยบอกตั้งแต่แรกก่อนที่เขาจะปลดล็อกก็ใช่
ระวังกัญชาจะเป็นกะเพรานะ

ขายในราคาถูกเพราะช่อดอกกัญชาเนี่ยมันไม่มีราคากลาง
ยางพาราปลามทุกอย่างลำไยของเธอก็มีราคากลาง

พี่มดนี่มีคนส่งมาให้ดูเป็นราคาเลย
แต่เขาพูดเลยว่าก็ซื้อไปสันทนาการกันทั้งนั้น

เนี่ยส่งมาเป็นแบบสิบกรัมเท่าไหร่ยี่สิบแปดกรัมเท่าไหร่

แต่ดูจริงที่เอานั่นน่ะมันใช่กัญชาพันธ์ไทยไหม
ทั้งที่กัญชาพันธุ์ไทยที่เขาบอกว่าหางกระลอกเอ่ยอะไรเอ่ย

วันนี้คุณไปหากัญชาพันธุ์ไทยเหล่านั้นมาให้ได้ก่อน
เพราะฉะนั้นจบข่าวนี้ด้วยการบอกว่าอย่าไปเชื่อว่ากัญชาจะเป็นโลละเป็นหมื่น
แต่นำเข้าเป็นหมื่น
คือถ้ามันมีตลาดที่กว้างมันอาจจะทำราคาได้แหละ
โดยตัวคุณภาพของพืชพันธุ์มันอาจจะทำได้แต่ว่าณตอนนี้ตลาดมันทำได้ได้จริงหรือเปล่า
มันมีตลาดกว้างขนาดนั้นที่คนธรรมดาทั่วไปปลูกแล้วขายได้เลย
เหมือนเหมือนปลูกผักชีแล้วขายผักชีอย่างนี้หรือเปล่า มากกว่า
ก็ระวังไงดีไม่ดีกลัวผักชีจะแพงกว่ากัญชา
สองร้อยแล้วแม่ เขาสองร้อยกว่าบาทถูกต้องไหมล่ะ
ไปดูเรื่องนี้ค่ะกรณีที่มีเพจดังเนี่ย
แชร์ข้อมูลของครูสาวท่านหนึ่งที่โรงเรียนดัง

คือเขาอ้างว่าครูคนดังกล่าวเนี่ย

กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะต่อมาเพจข่าวสารเมืองประการ วี สอง
ก็มีการโพสต์ภาพเป็นแชทนะคะแชทสนทนาในเชิงชู้สาวอะค่ะ
พร้อมกับข้อความเปิดแชทครูสาวโรงเรียนดังในสมุทรประการ
หลังจากมีกระแสในโซเชียลว่าชวนนักเรียนชายขึ้นหอพัก
ทางโรงเรียนก็ทราบเรื่องแต่ยังไม่ได้ดำเนินการใดทั้งนั้น
ล่าสุดค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
คุณตรีนุษเทียนทองก็เปิดเผยบอกว่าตัวเขาเนี่ยทราบเรื่องนี้แล้ว
แล้วก็มีการมอบหมายนะคะให้เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย
ลงไปเพื่อจะไปตรวจสอบที่มาที่ไปหน่อยซึ่งกรณีนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นคุณครูผู้หญิง
แต่ว่าถ้าเกิดมีการกระทำความผิดในเชิงชู้สาวกับนักเรียนลองอ่านข้อความนะคะ
นอนหอครูให้หายคิดถึงได้ไหม มันจะหายคิดถึงยังไง เฮ้ยน่ารัก อืม ครูค่ะ
ทำไมหวงอะไรไม่รู้กับเราอะหวงอะไรอะเดี๋ยวฮัลโหลต้องเซ็นเซอร์ด้วย
คือเขาบอกว่ามันแบบโบ๊ะบะบุ๋ยมากอะ
ใช้คำนี้ไม่รู้จะ ว่า อะไร เธอชอบ คำ พี่เม ย์อะ เธออ่านสิคิดถึงอะไรทำไมถึงหวงเราจังอะไรเงี้ย
คิดถึงตู้ช่าง เงี้ยมันแบบมันก็นิดนึงมันมันมันแบบอืมนะ
ก็คือเรื่องนี้พอมันออกมามันเลยกลายเป็นว่าคือถ้ามันมีการกระทำความผิดในเชิงชู้สาวนะ
อันนี้คุณตรีนุษย์บอกก็ต้องถูกตรวจสอบล่ะค่ะแล้วก็ต้องได้รับโทษตามระเบียบข้อบังคับต่างๆ
ที่ผ่านมามีการหารือกับทางครูรุษภาแล้วก็คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ
ซึ่งดูแลเรื่องจริยธรรมความเป็นครูก็คือเร่งดูระเบียบและข้อกฎหมายว่าสามารถดำเนินการลงโทษอย่างไรได้บ้าง
เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วพอเวลามันเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจปุ๊บมันจะใช้เวลานานนะคะ
กว่าข้อยุติมันจะจบก็ทำให้ทางศึกษาธิการเองเขาไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เพราะว่าต้องรอกระบวนการในส่วนนั้น
ตอนนี้ก็คือพยายามจะดูว่ากระบวนการสามารถที่จะดำเนินการอย่างไรได้บ้างให้มันรวดเร็ว
คือบางทีเนี่ยโหกว่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยมีการเพิกถอนใบอนุญาตแบบประกอบวิชาชีพของครูก่อนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มีการขอให้คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพไปทบทวนระเบียบเลยค่ะ
หากเรื่องไหนมีหลักฐานประจักษ์จริงจะสามารถระงับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู เลยได้ไหมไม่ต้อง รออืม
เพราะรอบางทีเดือนสองเดือนยังไม่จบเลย
แล้วเขาจะอยู่ต่อไปเรื่อยแล้วจะทำอย่างนี้อีกไหม
ใช่คือถ้าสมมุติว่าไม่มีความผิดอันนี้ค่อยคืนใบอนุญาตไป เป็นกรณีนั้น
แล้วก่อนหน้านี้เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาก็มีกรณีที่ผู้ปกครองนักเรียนอนุบาล สอง
อนุบาลสองเองนะคะก็คือลูกไปโรงเรียนเป็นโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
ร้องเรียนไปที่เพจทนายบอกว่าลูกเขาเนี่ย ล้มในห้องเรียนปรากฏว่ากลับไปถึงบ้าน

อันนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเหมือนกัน
อย่างเงี้ย บางทีมันใช้เวลา

ช่วงหน้ามีอะไรจ้ะน้อง

หลุดชื่อดาราอ้ำพัชราฟ้อง
ข่าวนี้เนี่ยจริงมาตั้งแต่เมื่อวานคนพยายามตามหามากเลยว่าแบบคุณอ้ำจะไปฟ้องใคร
เขาไม่เคยเห็นเขาออกมาแบบฟ้อง
เหมือนไปปรึกษาทนายตั้ม ไปปรึกษาทนายตั้ม
แล้วก็บอกว่าแต่ล่าสุดว่าจะเคลียร์ลงตัวไหมจะไกลเกลี่ยลงตัวไหมอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวกลับมากันเดี๋ยวกลับมาเล่ากันยาวฮะ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่ อะไปดูเรื่องราวที่สนามบินภูเก็ตนะคะ
ก็คือมีการแจงดราม่าลอยแพ้กลางดึก
เนื่องจากว่าพบผู้โดยสารเกินมาหนึ่งราย

ต้องบินวนลงมาแล้วกลับมาเคลียร์ก่อนว่าคนมันเกินมายังไง

สนามบินอนาชาติภูเก็ตมีเหตุวุ่นวาย
แล้วก็มีผู้โดยสารถูกลอยแพ้สามร้อยกว่าคน
ทั้งที่เครื่องเนี่ยกำลังจะขึ้นอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดโดยผู้โดยสารเนี่ยร้อนมากครับ
เดือดร้อนมากครับ ล่าสุด เจ้าหน้าที่การท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตก็เปิดเผยบอกว่า
กรุงเทพมหานครซึ่งเครื่องบินเนี่ยได้บินขึ้นจากรันเวย์แล้ว
แล้วก็มีการตรวจสอบทราบว่ามีผู้โดยสารเกินหนึ่งท่านทางกัปตัน
ก็เคยตัดสินใจประสานมายังหอควบคุมการบินนะคะ
เพื่อที่จะนำเครื่องวนกลับลงมายังสนามบินภูเก็ตอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะเคลียร์ปัญหาจำนวนผู้โดยสารที่เกินนะคะ
ก็เลยสร้างความเดือดร้อนให้กับเหล่าบรรดาผู้โดยสารด้วย
หลังจากนั้นจึงได้ยกเลิกเที่ยวบินดังกล่าว
โดยจัดเที่ยวบินใหม่ให้กับผู้โดยสารในเช้าวันที่สองธันวาคม
โดยมีรายงานว่าผู้โดยสารได้เดินทางไปกรุงเทพเรียบร้อยแล้ว
ก็ใช่นี่แหละเพราะจริงเขาตั้งใจจะกลับคืนวันที่หนึ่ง
สุดท้ายก็คือได้ไปกลับในเช้าวันที่สองธันวา อืม ไม่แล้วอยู่ที่สนามบินอยู่กันยังไงอะ ใช่ไหมเป็นเราเรากรี๊ดเนาะ กรี๊ดนะ อย่างนี้ถ้ามันมีตามกฎไม่ใช่เหรอ
ชดเชยที่นอนต้องหาที่นอน ปกติแล้วแล้วแต่ flight แล้วแต่สายการบินค่ะจริงๆเขาก็ต้องมี support แล้วก็ดูแลเรื่องที่พักให้ถ้าต้องมีการค้างอะ แต่อันนี้ ใช่ไหมมันต้องมีการค้างแล้ว

สถานที่มีโรงแรมมีชดเชยถ้ามันปกติ
ไปมีมีที่พักให้เขามีอาหารให้เขากี่มื้อกี่มื้อ
ก็จะมีแบบมีอาหารมีอะไรให้อย่างนี้แม่

เนี่ยเกินได้ยังไง

อืมเนี่ยเห็นไหมเขามีการชี้แจงออกมา

จากกรณีสื่อออนไลน์เนี่ยนะฮะ

ไม่ได้บอกก็คือภูเก็ตสุวรรณภูมิเนี่ย
ได้ทำการแจ้งหอบังคับภูเก็ตแล้ว
เขาก็เลยบอกว่าส่งผลให้กับสายการบินเนี่ยต้องบริหารจัดการนำผู้โดยสารออกส่วนหนึ่ง
ของเที่ยวบินไปยังเที่ยวบินอื่นทำให้เกิดความล่าช้าไม่สามารถนำ
อากาศยานทำการบินไปก่อนเวลาปิดทางวิ่งก็คือเอาง่าย

ค่ะ มันปิดอืม เขาบอกมีการบำรุงทางวิ่งทางขับเนี่ยใช่
นำผู้โดยสารบางส่วน บาง

แล้วก็ถ้าสายการบินก็คืออากาศยานสามารถบินได้อีกครั้งหนึ่ง

เพราะมันก็ต้องมีสายการบินอื่นที่เขาจองไว้แล้ว

ไม่ใช่รถเมย์ที่จะยัดเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้แบบ

ว่าเขาปิดปรับปรุงรันเวย์ ไม่แต่ประเด็นที่คนสงสัยคือที่บอกว่า
เนื่องจากมีปัญหาผู้โดยสารมีจำนวนเกินขีดความสามารถของอากาศยาน อืม
คือแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผู้โดยสารนะ ปกติเขาต้องคำนวณไปแล้วไว้
ว่าผู้โดยสารเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่น้ำมันยังไง และที่เขาบอกว่า
คนคอมเมนต์บอกว่าที่นั่งไม่พอมันเกิดขึ้นได้ยังไง
เมื่อมันต้องเช็คที่นั่งตลอดอยู่แล้วเนี่ย
จะกดนับคนนับอะไรมันต้องผ่านตั้งกี่ด่าน ก็เลยคนเขาก็เลยเหมือนกับว่า
ค่าครองชีพไม่ขึ้นแต่อยากมีรายได้เสริมกันไหมคะ
เออรายได้เสริมง่ายหยิบมือถือทุกคนขึ้นมาแล้วคอยถ่ายคลิป
การทำผิดกฎจราจร คนทำเยอะมากเพราะว่าได้เงินตอบแทน
นี่ตำรวจจ่ายไปเจ็ดแสนนะคะขอโทษ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นโครงการที่ชื่อว่า
อาสาตาจราจรค่ะ
คือวันนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมกับผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
แถลงผลการมอบรางวัลและเกียรติบัตร
คนที่ร่วมโครงการอาสาตาจราจร
คือมอบรางวัลให้ประชาชนที่เป็นเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถต่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ทำผิดกฎจราจรต่างที่ส่งเข้ามาให้ตำรวจ
เขาบอกว่าคนส่งมาเยอะมากนะมีสามร้อยกว่าคลิปได้
ตำรวจเนี่ยไปเคลียร์คดีได้สองร้อยกว่าคดีเลย
วันนี้แจกไป ยี่สิบ รางวัล รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนบาท
พบตรบอกว่าก็เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนนี่แหละ
จากตำรวจแล้วเนี่ยประชาชนทุกคนก็สามารถเป็นหูเป็นตา

ด้วยการส่งคลิปมาในช่องทางที่กำหนด
เขาบอกในโครงการนี้เนี่ยได้มาอย่างที่บอกไปสามร้อยกว่าคลิป

แล้วถ้าเอารวมทั้งหมดตั้งแต่เริ่มโครงการอาสาตาจราจรมาเนี่ย
เขาบอกว่ามีการมอบรางวัลไปแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสี่รางวัล
รวมเป็นเงินเจ็ดแสนสี่หมื่นบาทนะคะทุกคน

โครงการอาสาตาจราจรจะมีการมอบรางวัลพิเศษ

แคมเปญนี้มีชื่อว่า เจ็ด วัน เจ็ด คลิป เจ็ดหมื่น นะคะ
อะไรนะ มอบเจ็ดวันเจ็ดคลิปเจ็ดหมื่น อ๋อ ได้เจ็ดหมื่นบาท โอ้ฉันไม่ไม่ทำพิธีกรแล้ว

เขาบอกว่าเขาจะมอบรางวัลให้กับคลิปอุบัติเหตุ
หรือการกระทำผิดกฎจราจรในช่วงเจ็ดวันควบคุมเข้มข้น
ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ไปจนถึง สี่ มกราคม
รางวัลพิเศษตกคลิปละหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
เออ เขาบอกว่า เจ็ดหมื่นไงคือคลิปละหมื่นไง ปีใหม่ฉันต้องอ่าน
ข่าวอยู่ใช่ไหมเธอ เนี่ยอุบัติเหตุทางถนนมันเกิดจากปัจจัยผู้ขับขี่
ถ้าทุกคนร่วมกันปฏิบัติตามกฎจราจรมันก็ช่วยลดปัญหาได้
และถ้าประชาชนทุกคนเดี๋ยวนี้ทุกคนเป็นสื่อได้ใช่ไหมล่ะคะ
ทุกคนมีมือถือก็ถ่ายโครงถ่ายคลิปเป็นสื่อกันได้หมด

เป็นจราจรไปเลยเห็นใครทำผิดอะไรปุ๊บไปถ่ายคลิปเลย

แต่จำไม่ได้ว่าเขาให้กี่เปอร์เซ็นต์ของค่าปรับนะพี่
นั่นตำรวจได้เราไม่ได้ อันนั้นตำรวจได้ เขาจะแบ่งให้เราแบ่ง

ตลอด ยี่สิบ ยี่สิบรางวัลหนึ่งแสนบาทตกรางวัลละเท่าไหร่ แสนนะ
พันบาท นี่อะก็ได้ห้าพัน
ก่อนหน้านี้แจกมาเรื่อยแต่หมายถึงว่าอันนี้มีแคมเปญ
เรียกเหมือนเป็นแคมเปญใหม่ช่วงแบบว่าเจ็ดวัน
เจ็ดวันอันตราย อันนี้คลิปละหมื่น ได้หมื่น อันนี้ให้เยอะขึ้นไง อันนี้ให้เยอะขึ้น
นี่กำลังคิดว่าเราได้คลิปละหมื่นอะ
แล้วเงินจะเข้าหลวงเท่าไหร่ไงมันต้องเยอะกว่าถูกไหม

แต่อันนี้เขาไม่ได้เล็งไปเรื่องของค่าปรับ
เขาเล็งในแง่ที่ว่าช่วยกันเป็นหูเป็นตาในเรื่องการทำผิดกฎจราจร

คืออันนี้ไม่ใช่แค่คลิปคนทำผิดกฎจราจรอย่างเดียว

แล้วเราขับผ่านกล้องหน้ารถเราจับภาพได้พอดี
มันก็เป็นหลักฐานสำคัญในการช่วยตำรวจคลี่คลายคดี
ว่าตกลงใครผิดใครถูกมายังไงแบบไหน

ช่วงที่เกิดอุบัติเหตุแบบคนข้ามทางมาลาย

เขาบอกว่าถ้าคุณเจอรถจอดแบบคร่อมทางม้าลาย

มอเตอร์ไซค์ที่แบบว่าไฟแดงแล้วผ่าไปเนี่ยอยากจะถ่ายเหลือเกิน

หลายคนถามว่าแล้วถ้าตำรวจทำผิดกฎถ่ายได้ไหม

แต่คนถามว่าถ้าสมมุติตำรวจทำผิดกฎเนี่ยได้เงินสองเท่าเปล่า

โอ้โหด่านสามร้อยหกสิบองศาเธอ
หันไปทางไหนก็เจอ ออกไปตรงไหนก็เจอด่าน

เพราะฉะนั้น ตั้งแบบ ฉันออกรัชดาก็มีด่าน ลาดพร้าวก็มีด่าน
ด่านสามร้อยหกสิบองศาเลยอะจริงอ๋อนี่
คุณผู้ชมบอกว่าส่งช่องทางไหนบอกด้วยกลัวมิจฉาชีพแฝง
ใครอยากส่งคลิปอาสาตาจราจรนะคะ
ไปส่งได้เลยที่ช่องทางมูลนิธิเมาไม่ขับ
ศูนย์โซเชียลมีเดีย สปกตร จสร้อย สวพเก้า

เฟซบุ๊คเพจกองบัญชาการตำรวจนครบาลเต็มที่เลยค่ะ
มีช่องทางส่งไปให้แล้ว เอาแล้วเขารับหมดเลยเหรอ ด่านเยอะไหมแม่ปีใหม่เนี้ย
ปกตินี่บางคนบอกนครสวรรค์ร้อยด่าน
ว้าย มีคนเขียนมาคุณผู้ชมบอกคอนหวันร้อยด่าน เหรอ สุด
เอ้าไปพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ

ตอนนี้ทนายตั้มนี่ใกล้จะเป็นทนาย
เมื่อก่อนดาราทนายดาราคือทนายเจมส์
ถูกต้องป่ะทนายดาราทั้งหลายคือทนายเจมส์ ก็ยังอยู่นะ
ทุกวันนี้แต่ดาราเขาจะแบบใช้ทนายเจมส์ไง
แต่ตอนนี้รู้สึกหลายหลายเรื่องก็เป็นทนายตั้มแล้วเนาะใช่
แล้วยิ่งตอนนี้คุณเอสุภาชัย
แต่ไม่รู้อะแต่หมายถึงว่า ทนายเจมส์เมื่อก่อนหลายๆคนบอกโอ้โหตายเป็นทนายที่แบบว่าหล่ออะไรเงี้ยใช่ไหมวันนี้ ดาราหลายๆคนก็เดินเข้าไปหา
ทนายตั้มกันแล้วทนายตั้มสิทธา

เกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงาน
ทนายประชาชนเนี่ยล่าสุดเพจทนายตั้มได้เผยภาพนะฮะ
ร่วมเฟรมกับอ้ำพัชราภากับนี่คุณนายเอ เอทำหัวทองทองนี่ พร้อมเผยด้วยว่าคุณอ้ำพัชราภาขอปรึกษาข้อมูลกับผมนะครับ

รอเฟิร์มนะครับเธอแจ้งว่าบริษัทของดาราดังคนหนึ่ง
นำรูปคุณอ้ำไปใช้บนกล่องผลิตภัณฑ์ที่หมดสัญญาแล้ว
ทำให้คุณไอ้อ้ำเนี่ยได้รับความเสียหายเรื่องใหญ่แน่วิ
เขาบอกคุณไอ้อ้ำใจดีมาตลอดยอดยอมมาตลอด
นะแต่เอาความใจดีเนี่ยมาเปรียบกันเลยขณะที่ก็มีคอมเมนต์เกิดขึ้น
แต่ล่าสุดเท่าที่รู้นะ เขาเคลียร์กันจบใกล้จะจบแล้ว
เขาคุยกันแล้วหมายถึงว่าคู่พี่อ้ำกับ

ดาราดาราคุยกันอะเคลียร์กันอยู่ อืม
คุยกันได้ ต้องคุยกันอันเนี้ย แต่มันก็เป็นดาราเขาอยู่วงการเดียวกันนะ
นึกออกปะล่ะ คือคนก็สะดุ้งไงพอทนายตั้มบอกว่าเรื่องใหญ่แน่วิอย่างเงี้ย
คนก็ฮึอะไรยังไงแต่ว่า เคลียร์กันจะจบแล้วเนาะ เคลียร์กันได้ อืม
ก็ไม่คิดได้มีโอกาสโทรไปหาดาราคนนั้นถูกต้องไหมล่ะ
ค่ะ อ่า ก็โอเคเขาบอกเขาเคลียร์กันจะจบแล้วล่ะ
เดี๋ยวต้องรอเพราะว่าแหมมันก็รุ่นราวคราวเดียวกันโตมาพร้อม
อีกหนึ่งคนน้องแน็ก

เดี๋ยวไม่เอาโดนทัวร์ลง
หลายคนก็บอกว่าแบบต้องไปช่วยเขาหน่อย
เพราะว่าไม่ได้ลำบากขนาดนั้นค่ะ

คือตอนนี้แค่แน็กออกจากบ้าน

คือแค่วันนั้นออกคือถ้าแค่แน็กออกมารับงาน

มีอะไรที่แบบว่าผมอยากจะถามพี่เหมือนกันถาม

คำถามของแน็กวันนี้ถามว่า

ทำไมคนเราไม่ทำงานเดือนละวัน

ถามว่าเนี่ยอยากจะมาถามพี่มดโดยตรงเลยว่า
ทำไมคนเราไม่ทำงานเดือนละวัน

มนุษย์ทั่วไปก็อาจจะอย่างน้อยก็สามวันห้าวัน
แต่อย่างฉันก็แบบทุกวันถูกต้องป่ะ
แต่ไม่รู้ว่าการทำงานเดือนละวันคืออะไร
ไม่หรอกอาชีพไหนทำเดือนละ แล้วแล้วแต่คนบางคนมีความสุขคนละแบบไง
อย่างล่าสุดนี้นิกกี้ใช่ป่ะคะ
เขาไปถ่ายบ้านเปิดบ้านแน็กชาลี
เขายอมรับบอกว่าเขาอยากม่องเท่งตั้งแต่อายุสิบเจ็ด

ความสุขเขาเจอมาหมดแล้วอันนี้เขาชัดเจนเลย
ผมซื้อบ้านซื้อที่ไว้เยอะเงินหมดปั๊บ
ขายบ้านขายที่ขายบิ๊กไบท์ไป
นอกจากนี้แน็กเขาก็พานิกกี้ไปดูจุดที่โดนโจรปล้นกีต้าตัวละแสน
มีเป็นร้อยตัวขโมยของในบ้านหมวก
กันน็อกใบละแสนเนี่ยหลายใบก็มีคนขโมยของเขาไป
นิกกี้ก็เลยบอกว่าเตรียมจะมาติดกล้องวงจรปิดให้นะคะ

พร้อมกับบอกแน็กว่าวันสุดท้ายที่กูจะให้มึงเนี่ย
บอกว่าอืม อะไรอะกะเลวกะลาดกับชีวิตมึงนัก

คือพี่มดกำลังจะบอกว่าจริงแน็กทำได้
แค่แน็กออกมาข้างนอกแล้วแน็กมาทำงาน

พี่ก็ดีใจมากที่มันออกมาพูดนะแองจี้
ดาราคนแรกที่จะได้ไปเมืองจีนคือแน็กนะ
แต่เขาไม่ไป แต่เขาไม่ไปใช่ไหม
เขาตอนแรกเขานัดแบบว่าให้ฉันไปเจอที่แบบโรงแรมแบบหรูในในเมือง

ขอให้คนจีนมาเจอที่เอสเพอร์
ขนาดจริง หน้าโรงหนังฉันจำได้ปรากฏ โอ้เลิศเนอะ
ไปคุยมาปุ๊บอุ้ยแน็กเธอจะต้องไปแล้วล่ะ
เพราะไปปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยเธอได้สิบล้าน

สักพักไอ้แน็กบอกผมไม่ทำครับทำไมครับผมชอบอยู่
บ้าน คืออะไรที่เขาไม่ชอบเขาจะไม่ทำ อะไรที่เขาไม่ใช้เขาจะไม่ไม่รีวิวอะไร อืมใช่ จริงๆ ถ้ามีกล้องวงจรปิด ค่อยกลับมาทำงานก็ได้นะ เนี่ยหมด

คือแน็กเขาเคยบอกแล้วว่าคนขโมย
อีกอันหนึ่งคือเรื่องคนยืมเงินเขาแล้วไม่คืน

อ้าวคุณพจน์อานนท์โพสต์ถึงใคร
แง่คิดเฉียบเทียบคนหิวแสงกับคนเบื่อแสง
คือวงการบันเทิงมีประเด็นให้เมาส์กันอีกแล้วนะคะ
อย่างล่าสุดคุณพศอานนท์มีการโพสต์ข้อความระบุแบบนี้
ทุกคนย่อมหาสิ่งดีให้กับตัวเอง
บางครั้งการหิวแสงมันเป็นเรื่องของความอยาก
อยากที่จะดังอยากที่จะเด่นอยากมีซีน
และอีกหลายอย่างแต่คนเบื่อแสงอาการมักจะเป็นเช่นนี้
พูดถึงตัวเขาพอมีแสงเต็มตัวก็อยู่ลำบาก
มีแต่คนพูดถึงในแง่ดีก็ดีไปในแง่ร้ายก็ปล่อยไป
ไม่รู้จะแก้ความคิดของคนได้ยังไง
บอกว่าอย่าเอาชีวิตเราไปผูกติดไว้กับความคิดของคนอื่น
ทำตัวเราให้มีความสุขมีเท่าที่มีอยากเท่าที่อยาก
แล้วความสุขจะมาเยี่ยมเยือนเราเองราตรีสวัสดิ์นะทุกคน
แฮชแท็กคนเบื่อแสง
ก็คือมีการเปรียบเทียบคนเบื่อแสงกับคนหิวแสงน่ะ
เออแต่เขาเขาพูดถึงในตัว
พูดถึงตัวเองคือคนเบื่อแสง แต่คนหิวแสงพูดถึงใครไม่รู้

ที่จริงน่าจะบอกป้อมวินิตหน่อยอยากจะรู้อ่านทันไหมอะ
ไม่ทันแล้วเหรอ ไปปล่อยให้เธอไปอ่านไทยรัฐนิวโชว์ก่อนเนาะขอบคุณนะ พักผ่อนเสาร์อาทิตย์ฮะกลับมาเจอกันวันจันทร์ก่อนเคารพธงชาตินะครับไปก่อนครับสวัสดีฮะ ไม่ทัน ขอบคุณค่ะสวัสดี สวัสดี
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
เวลา